ช่วงนี้มีคลิปเกี่ยวกับพระมานำเสนอนะคะ
จริงแล้วก็เป็นข่าวที่ไม่ได้อยากนำเสนอเท่าไหร่นะ

แต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่อยากจะให้คุณผู้ชมติดตามค่ะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบวัดแห่งหนึ่งนะคะ

มีการแชร์คลิปออกมาเป็นพระรูปหนึ่งของวัดนี้นะคะ
กำลังนั่งดื่มสุรากับคนอื่นอยู่นะคะ
ซึ่งสอบถามเจ้าตัวไปนะคะก็ยอมรับว่าดื่มจริง
แต่ไม่รู้ว่ามีคนถ่ายคลิปค่ะ
หลัดอำเภอสังคมฝ่ายความมั่นคงนะคะ
พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินทางไปที่วัดท่าสองคอน

ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีมีการแชร์คลิปวิดีโอ
พระสงฆ์กำลังนั่งดื่มสุราภายในวัด
จากการลงพื้นที่พบพระเลิศชัยชัยธรรมโมอายุ ห้าสิบเก้า ปี
เป็นเจ้าอาวาสวัดยอมรับว่าเป็นบุคคลในคลิปและดื่มสุราจริง
เลิศชัยเล่าต่อนะคะว่าจำพรรษาที่วัดแห่งนี้มานานกว่าสิบปีแล้ว
ตอนนี้เป็นเจ้าอาวาสและยังเป็นเจ้าคณะตำบลบ้านม่วงด้วย
ช่วงสิ้นปีที่ผ่านมามีพระมหาวิชัยและพระวันดีมาจำพรรษาที่วัด
อาสาสร้างสาราหลังใหม่ให้ ซึ่งเป็นการสร้างแทนหลังเดิมที่ถูกไฟไหม้
เสนอให้ทางวัดจัดงานกระถิ่นเพื่อหางบประมาณ
ทางวัดจึงได้จัดงานกระถิ่นได้เงินทำบุญมากกว่า ห้าแสน บาท
ก็เลยเริ่มลงมือก่อสร้าง
จากนั้นพระมหาวิชัยและพระวันดีนิมนต์ให้ไปหาที่กุฏิซึ่งอยู่ใกล้กัน
อ้างว่าถูกรางวัลจะเลี้ยงฉลองโดยมีพระสงฆ์ประมาณ สี่ถึงห้า รูป
กำลังนั่งดื่มสุรากันอยู่แล้วชักชวนตนเองให้ดื่มด้วย
แต่ไม่รู้ว่ามีการแอบถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะคะ
จากนั้นพระวันดีก็ขอแบ่งเงินที่ได้จากการทอดกระถิ่น
ขู่ว่าถ้าไม่แบ่งเงินให้จะนำคลิปที่ถ่ายไว้ไปเผยแพร่
แต่ไม่ได้ให้เงินไปจนพระทั้งสองรูปนั้นย้ายไปอยู่วัดอื่น
หลังจากเกิดเหตุยื่นใบลาออกจากการเป็นเจ้าคณะตำบลแล้วนะคะ
จนมาเป็นข่าวอีกครั้ง
ประหลัดอำเภอสังคมฝ่ายความมั่นคงระบุว่า
จากนี้ไปจะหารือกับเจ้าคณะอำเภอนะคะ
ว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปค่ะ